สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดศึกยกใหม่ประเดิมยกที่หนึ่งของพวกเขากันครับ
เห็นบอกเป็นลูกเขยที่แสนดี

หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจเข้าลึก
นึกถึงหน้าเมียไว้เยอะค่ะ นึกถึงหน้าเมียไว้เยอะ
ขายดีสุดก็จะเป็นชาเขียวกับโกโก้ค่ะ
อ๋อนี่มันเหนียวอย่างนี้เลยนะ

เป็นตาฮักปานนี้ให้คอรีมา
ส่งได้บ่ เปรียบกับพี่
เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามา
กเพียงไหน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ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

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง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

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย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

และเพลงเก่งของคุณ
ร้องได้

แฟนรายการของเราทั่วประเทศเลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

ตอนเย็นแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
กับรายการร้องได้ให้ล้าน

เป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับ

โดยมีนักสู้สองคนที่จะขึ้นเวทีมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ถ้าร้องถูกทั้งสองคนครบสิบเพลงนะครับ
รับเอาไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นเงินสองล้านบาท วันนี้เรามีนักสู้คนใหม่นะคะที่จะมาสู้กับคุณซิมบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวชีวิต
นักสู้คนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้มข้นเหมือนนมเลยค่ะ เปิดศึกยกใหม่ระหว่างมุมแดงคุณกอล์ฟหนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัวส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้สองสมัยคุณซิมแม่ค้าขายถั่วคนขยันขวัญใจสามี
มาประเดิมยกที่หนึ่งของพวกเขากันครับ

ทางผมนะครับคุณซิมแชมป์เก่าแน่นอนนะครับ
แล้วก็คุณกอล์ฟนะครับเป็นนักสู้ชิงล้านล่าสุด
ก่อนจะคุยนิดนึงได้ไหมคะครับผิดหูผิดตามากเลยคุณซิมผิดตา
ไม่รู้ว่าเงินนี่ทำให้คนเราเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยนะฮะ
วันนี้คุณซิมครับวันนี้มาในชุดอะไรครับ

ที่เขาแบบเขาต้องการแบบไม่เอาตลก ไม่เอาเอาแบบสวย สวยงามจะเป็น แบบนี้ ค่ะ เอาสวยงาม สวยงาม ใช่ ใช่
ทางด้านล่างนะครับก็เป็นครอบครัวของคุณซิมนะ
คุณแม่อุสาคุณสามีนะครับคุณชัยแล้วก็น้องอันอันสวัสดีนะครับ

ซึ่งวันนี้ แหมน้องอันอัน มาในชุดตรุษจีนมาเลยนะฮะ
ชุดนี้ชอบไหมคะไหนยืนโชว์หน่อยสิคะ ชุดนี้มันดียังไงอะคะ
มันเอาไว้เต้งเลงเชอร์อะไรแบบ
เอาไว้เต้นแดนเซอร์ได้เหรอคะสามช่ามาค่ะสามช่า
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะแค่ใส่ชุดก็เต้นเป็นแดนเซอร์ได้เลยเหรอคะ
วันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่นะคะ
คุณกอล์ฟเห็นบอกเป็นลูกเขยที่แสนดี ครับ
แม่ยายให้ขนานนามมาว่าแบบนั้น
วันนี้ก็มากับแม่ยายด้วยพ่อตาด้วยแล้วก็ภรรยานะนั่งอยู่ด้านล่างนะคะ
คุณแฟนนะชื่อคุณตานนะคะพ่อตาชื่อคุณตีนะคะ
คุณแม่ยายชื่อคุณแอดนะคะสวัสดีค่ะ
เขาบอกเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร

นี่แชมป์เก่าเป็นแชมป์เก่าปราบไปแล้วสองท่าน
เขามีเงินสะสมอยู่เจ็ดหมื่นนะ
เดี๋ยวให้คุณซิมเนี่ยแนะนำสักนิดหนึ่งคุณก๊อฟ
อะทำไงถึงอยู่ได้นานแบบนี้มีหลักยังไงครับคุณชิม
ทำให้ดีที่สุดค่ะแค่นั้นเอง

ฟังเพลงเยอะและที่สำคัญคือต้องมีสตินะครับอยู่บนนี้เนี่ย

มีวิธีคลายตื่นเต้นยังไงบ้างคะคุณซิมเวลามายืนบนเวที
ตอนนี้เรามาอยู่นานปราบมาหลายคนแล้ว
เราไม่ตื่นเต้นแล้วเจนเวทีแนะนำคุณก๊อฟเขาหน่อยว่าทำยังไงให้หายตื่นเต้น

งั้นต่อยคุณซิมเลยค่ะ แต่คือตอน

นิดหนึ่งคุณซิมเนี่ยเธอขายถั่วต้ม
ซึ่งเต่งทุกเม็ดอร่อยทุกเม็ด
มีอาชีพเสริมไหมนมเหนียวนี่คืออะไรคะคุณก๊อฟ
นมเหนียวมันก็คือปั่นมาจากพวกผงนมอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็ใส่รสชาติต่างเพื่อที่จะฉีกแนวในการกินนม
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะอยากเห็นนมเหนียวอะวันนี้เอามาด้วยไหมฮะ

หน่อยฮะเท่าที่จะขนมาได้มีอะไรบ้างครับหลักนี่นม
ใช่ครับมีนมสดแล้วก็นมผสม มีไข่มุกอันนี้ใส่ให้ฟรีครับ นมผสม

ครับ แล้วก็นมเหนียววันนี้ปกติขายแปดรสครับวันนี้เอามาแค่ ค่ะ

มีชาเขียวเผือกแล้วก็ชาไทยโกโก้ครับที่รสนี้จะขายดีที่

หมดทุกวันนะฮะอะงี้ทำเลยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้แฟนผมมาช่วยชงหน่อยได้ไหม

ปกติผมไม่ค่อยได้ทำครับเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยปกติคุณตานเป็นคนทำ
เชิญค่ะขอเสียงปรบมือพี่ตุ๊กตาค่ะ
สมมุติว่าผมเป็นคนซื้อผมมาซื้อ

ก็มีรถตุ๊กรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเต็ก
แล้วก็อีซูซูดีแม็กซ์ค่ะ

เอาชาเขียวดีกว่า

มันจะเหนียวยืดแบบนี้ค่ะ
เวลากินกับน้ำแข็งหรือว่าเอาไป ราดหน้าขนมปัง

เราจะผสมนมสดนมผสมค่ะอันนี้ทางร้านทำเป็นสูตรของร้าน
สูตรเป็นความลับนะคะ

ตีให้เข้ากันแล้วก็ให้มันเป็นริมๆเวลาเราดูดขึ้นมา
มันจะเป็นริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ใช่โอ้โหน่าทานน่าทาน
โหแล้วก็เทลงไปบนน้ำแข็งใช่ค่ะ

อืมโอ้ก็เป็นวุ้นวุ้น
เป็นวุ้นมันเป็นริ่มผสมกับน้ำแข็งเข้าไปอีก

ของเราของเราไม่หวานมากพี่

กลาง อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว วันนี้เสร็จแล้ว

ก็คือแต่ว่าใส่ท็อปปิ้งได้ถูกไหมคะถ้า คนชอบท็อปปิ้งก็ใส่ ได้หมด ค่ะได้ ค่ะได้หมดค่ะ ใช่ครับ
ไหนลองป่าชิมเป็นแล้วเป๊กจะกินโกโก้

มีมีมี เป็นไงฮะ ไม่หวานจัด เอามาใส่เอามา
ไม่หวานไม่หวานมีกลิ่นชา ที่ดูดให้ที่เหนียวเหนียวเข้าไปเนี่ย
มันจะเป็นมันเหมือนเคี้ยวได้ด้วย ใช่ไหมคะ เหมือนแบบ
คุณป่าก็กินอร่อย จริงจังมากเลยนะคะเนี่ย เป็นริม
คุณตานสมมุติว่าตอนนี้คนดูคือแบบโอ้โหอยากทานมากเลยอะ
ไปซื้อได้ที่ไหนอยู่ระแวกไหนคะ
ตลาดนัดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์ครับชลบุรี อ๋อตลาดนัดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์ชลบุรี ใช่ครับ
ขายทุกวัน ค่ะเปิดร้านกี่โมง
ตลาดเปิดมันจะช่วงประมาณสักบ่ายสามถึงสองทุ่มครึ่ง
เปิดร้านบ่ายสามนะคะปิดบ่ายสามสิบนาทีนะคุณผู้ชม รีบไปนะ ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะ

ขออนุญาตชิมอันเหนียวๆนี่นะคะคุณผู้ชมนะคือ ดูดไม่ขึ้น อย่างคุณป่าแต่ว่าอยากจะชิมสักหน่อยนึงอะ อะเหนียวเหนียวจะมันจะเคี้ยวได้ด้วย อืมอร่อยไม่หวานเลยรส รสชาติถ้าคนแบบ ไม่ชอบหวานนะคะอันนี้คือแบบกำลังดีนัวลิ้นแล้วก็มาผสมกับน้ำแข็งอีกคุณผู้ชมมันเย็นฉ่ำแล้วก็อร่อยมาก
อยากให้คุณผู้ชมแวะไปชิมนะไปอุดหนุนได้นะคะ ไปอุดหนุนคุณก๊อฟกันได้อร่อยมาก คุณก๊อฟขายมากี่ปีแล้ว ผมขายได้จะไม่ถึงปีครับช่วงตกงาน ก่อน แล้วขายดีไหม
หัวสนามบินเครือสหพัฒน์นะคะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ประจำจุด
คุณผู้ชมก็เดินหาหน่อยละกันนะคะสนับสนุนนะคนทำมาหา
กินนะคุณผู้ชมนะบอกได้เลยว่ารสชาติไม่แพ้ใครในโลกล่าแน่นอน

ก็ไปหาซื้อทานกันได้นะครับตามที่เราบอกไปแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในยุคนี้นะครับที่ทุกคนจะต้องช่วยกันทำมาหากิน
ส่งทั้งคู่นะคุณก๊อฟแล้วก็ภรรยานะลงไปนั่งกันคะ
แม่นมเหนียวของคุณกอล์ฟก็ได้รับการการันตีจากพิธีกรของเราว่าเด็ดจริงๆ
แต่ฝีมือการร้องจะเป็นอย่างไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อน
ซึ่งคุณซิมนักสู้สองสมัยจะเป็นฝ่ายประเดิมเวทีก่อนครับ
ประเดิมยกแรกกันด้วยคุณซิมนักสู้สองสมัยที่มีเงินทุนอยู่ในกระเป๋า เจ็ดหมื่น บาท
มาเอาใจช่วยเธอกันครับ
ยกที่หนึ่งเริ่ม
มีโอกาสได้ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้แล้วก็ได้เห็นคนที่มาแข่งกับเราเนี่ย
กลับบ้านไปกลับบ้านไปเนี่ยรู้สึกยังไงมาก

แต่จริงแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณซิมชนะนะ
จริงแล้วก็คือเขาพ่ายแพ้ไปเองโดย

มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วเจ็ดหมื่นบาทรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเงินได้เงินไปคราวคราวนี้ก็ต้องกินใช้ให้รู้จัก

คือเงินเจ็ดหมื่นบาทนะตอนนี้ที่เก็บไว้เป็นทุนนะ

รู้สึกว่ามันเป็นเงินเยอะไหมนะตอนนี้ของคุณซิม

หายากด้วย หายากหายากเจ็ดหมื่น พอไหมสำหรับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
สำหรับรักษาตาให้กับคุณชายสามีแล้วก็ทำฟันให้กับคุณแม่เนี่ย
แต่ว่าก็ถ้าได้อีกสักก้อนนึงเป็นทุนการศึกษาให้ลูกก็จะดี
ก็หมายความว่าตอนนี้อุ่นใจแล้วยังไงก็แล้วแต่จะผิดพลาดจะยังไงเนี่ย
มีเงินรักษาตาให้สามีแล้วก็ทำฟันให้คุณแม่แน่นอน
ณตอนนี้นะความไว้วางใจของคุณซิมนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ก็คือว่าทุกครั้งที่เริ่มเกมใหม่นะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะ
ตัวช่วยจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ตอนนี้คุณซิมมีตัวช่วยสามตัวช่วยสามารถเลือกใช้ได้สองตัวช่วยค่ะ
นะครับตลอดทั้งการชิงล้านกับคุณก๊อฟนะครับในรอบนี้
วันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ยกที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงยกที่หนึ่งของคุณซิมมาเลยครับ
นี่คือเพลงแรกค่ะยกที่หนึ่งในรอบนี้ของคุณซิมค่ะ

สบายใจขึ้นมานิดนึง

ใช่แต่ว่าก็คือไปร้องตามงานเนี่ยค่ะ
เราจะไม่รู้หรอกว่าเราร้องผิดหรือเราร้องถูก เอาสนุก
ไม่มีใครเขามาโฟกัสเราเรื่องร้องผิดร้องถูก
เพลงนี้มันทันก่อนโควิดด้วยเนาะ

ถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้อย่างที่บอกนะครับ
ตัวช่วยเลือกใช้ได้สองตัวช่วยตลอดการชิงล้านของคุณซิมกับคุณก๊อฟนะครับ
แล้วในเพลงยกที่หนึ่งนี้คุณซิมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
เป็นตาฮักปานนี้ให้คารีมาส่งได้บ่
สั่งซื้อใส่นอ

ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นสาวสไตล์
กุลสตรี
แต่มือนี้อดใจบ่อยู่
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ
ติดต่อให้แน่
ตามมาเทยิ่งลูกศร
ปากลงกลางใจสิเฮ็ดจั่งใด
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้ให้คารีมาส่งได้บ่ซื่อๆใส่นอ

เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายหนูก็บอกว่ามาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคือไอโวแบบบอ
อายคนนี้หนูมักขอเอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนหล่อคนนี้หนู
ขอ คนนี้หนู มัก

แม่สนุกคึกคักมากนะคะ

จบลงไปแล้วนะครับให้เคอรี่มาส่งได้บ่
มั่นใจไหมคะคุณซิม นะครับ มั่นใจค่ะ มั่นใจ

ก็ยังไม่รู้นะครับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องรอให้ร้องครบทั้งสองท่านกันก่อนนะครับ

คุณก๊อฟเป็นไงครับเห็นคุณซิมร้องไปแล้ว

กดดันเราไหมฮะ นิดหน่อยนะ อะถ้างั้นขอเชิญคุณก๊อฟเลยครับเชิญครับ ก็นิดหน่อยครับ จบไปแล้วกับ
งให้เคอรี่มาส่งได้บ่
คุณซิมซึ่งนักสู้สองสมัยของเรา
ก็ถึงกับประกาศออกมาว่ามั่นใจมากความลำบากใจตกอยู่ที่คุณกอล์ฟแล้วล่ะครับมุมแดงคุณกอล์ฟหนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้
ให้ครอบครัว ถ้าคิดจะมีเมีย
ต้องรักเมียและรักครอบครัวเมียด้วยนะครับผม
ผมท่องงี้ทุกวันก่อนนอนครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธวัชชัยนะครับ
นามสกุลทินกระโทกชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับผม

กอล์ฟหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าซื่อ
ผู้ถือคติประจำใจว่า
รักเมียก็ต้องรักครอบครัวของเมียด้วย ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด
พ่อเมียผมนะครับเป็นคนที่พูดเก่งมากเลย

ชื่อยายแอดครับยายแอดนี่เป็นคนทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะครับผม
ผมต้องประจบแกไว้เดี๋ยวอด

ขยันครับเข้มแข็งแล้วก็รอบคอบรักมากครับ
นอกจากกอล์ฟจะเป็นสามีที่ดีกับภรรยาแล้ว
เขาก็ยังดีกับพ่อตาและแม่ยายอีกด้วย
ก๊อฟก็เป็นคนแบบขยันทำมาหากินครับ

พาพ่อไปหาหมอเวลาพ่อไม่สบาย
มีป้อนยาบางทีก็มานวดให้

เพราะว่าผมยกแขนไม่ค่อยขึ้นปวดแขน
ผมป่วยเป็นเบาหวาน เป็นโรคปอด
แล้วก็ตามัวมองไม่เห็น
ปวดกล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดขา

เขารู้จักรักครอบครัว รักแม่ยาย

และด้วยความดีที่ก๊อฟสั่งสมมานาน
ตลอดระยะเวลาการเป็นลูกเขยถึงสิบสามปี
ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากพ่อตาและแม่ยายว่า
กอล์ฟคือเคยชั้นดีมีคุณภาพ
ได้ลูกเขยดีเหมือนถูกหวย

และอาชีพการงานที่กอล์ฟทำก็คือ
พ่อค้าขายนมเหนียว

มันก็จะเหนียวแล้วก็ยืดนะครับ
เวลาเราทานไปเนี่ยมันจะเป็นการทานที่แบบฉีกแนว

จากชายหนุ่มที่เคยเป็นพนักงานบริษัท

วันหนึ่งชีวิตของเขาก็กลับไปพลิกผันมาขายนมเหนียวก็เพราะว่า
ช่วงท้ายๆปี หกสอง ครับก็คือเศรษฐกิจมันแย่
แล้วเขามีนโยบายที่จะเอาพนักงานออก
ผมสังหรณ์ใจว่าผมต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน
เมื่อเห็นปัญหารออยู่ข้างหน้า
ผู้ที่รู้สถานการณ์ก่อนเท่านั้นถึงจะรอด
กอล์ฟจึงไม่รีรอค่อยๆเอาเหล็กที่มีในบ้านมาทยอยเชื่อม
วันละนิดวันละหน่อยกลายเป็นรถซาเล้งคันเก่ง
เพื่อเตรียมรอรับวันที่เขาตกงาน
หลังจากเลิกงานตอนเย็น ผมก็จะเอาเศษเหล็กเชื่อมทุกวันให้มันเป็นรถเข็นเพื่อที่จะขายของ
วันนี้เป้าหมายของกอล์ฟก็คือ
กู้เงินมาทำร้านครับ กู้มา ห้าหมื่น บาท ก็เลยอยากได้ทุนตรงนี้มาใช้หนี้ด้วยครับ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวก๊อฟจะไปร้องเพลง
มาเอาใจช่วยกอล์ฟหนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อผู้ที่มีใจรักเมียและครอบครัวของเมียกันนะครับ
เป็นยังไงคะคุณก๊อฟ ครับ ก็ตื่นเต้นครับ

คุณก๊อฟนี่เท่าที่ดูในภาพชีวิต

ว่าจะต้องถูกให้ออกจากงานนะครับ
ผมว่ามันไม่ได้เป็นพนักงานประจำ

มาเชื่อมมาเชื่อมมาเชื่อมค่ะเชื่อมเป็นรถเข็นนะครับ

เหมือนรู้ล่วงหน้า คนเราต้องเตรียมตัวก่อน
ที่จะเกิดเรื่อง แล้วเรื่องเพลงนะการแข่งวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง แล้วพร้อมนะพร้อมเลยไหม อยากจะบอกอะไรกับพ่อตาแม่ยาย ฟังมาให้มากที่สุดนะครับ พร้อมครับพร้อมครับ
แล้วภรรยาบ้างก่อนจะแข่ง ก็ให้กำลัง
ได้เด้อ คุณพ่อตาตี ให้กำลังใจหน่อยค่ะให้กำลังใจหน่อย นั่งยิ้ม
ไม่ใช่ปัญหาเราทำเต็มที่เลย มีกี่ลิ้นท่าน
กี่ลิ้นทำไม มี ลิ้นเดียวครับแต่ฟันมันไม่ค่อยมีแล้วครับอ๋อขอกราบประทานอภัยค่ะกราบประทานอภัย

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทร
เพลงยกที่หนึ่งของคุณกอล์ฟมาเลยครับ
แม่ฟังดนตรีก็รู้เลยนะว่าเพลงเข้าทางมากเลยศิลปินเพลงนี่เป็นเพลงโคราชใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้

บาวีครับ บาวีนะฮะ

แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับคุณก๊อฟเราก็มีตัวช่วยให้นะครับสามตัวช่วยเลือกใช้ได้สองตัวช่วยตลอดการชิงล้านของคุณก๊อฟกับคุณซิมนะครับแล้วในเพลงยกที่หนึ่งนี้คุณก๊อฟจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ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

โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล
เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา
กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมามือเจ้าไขว้คว้าค้อนไม้เอาไว้
เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย
อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย
แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร
หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้า
ขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้เกาะลอยคอให้เพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้า
วไป
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
ลมพัดลมเพไปตามกระแส
ขอนไม้อ่อนแอจะไปไหนไกล
ไม่อยากให้จมไปด้วยกัน
ไม่ยอมให้ฝันเจ้าต้องสลาย
เมื่อพี่จมหายให้เจ้ายังมีหวัง
หากมีเรือสักลำแล่นมา
ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เกาะลอยคอให้เพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
แม่เสียงร้องของคุณกอล์ฟนี่
หอมหวานไม่แพ้นมเหนียวเลยครับ
เรียกได้ว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับคุณซิม
นักสู้สองสมัยของเราจริง
ช่วงหน้ามาฟังผลการตัดสินในยกที่หนึ่ง

คุณก๊อฟและคุณซิม

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
นักสู้ชิงล้าน